ครับวันนี้สิบกุมภาพันธ์ใช่ไหมค่ะนะฮะมีข่าวมาตลอดว่า
เออเดี๋ยวภายในสิบห้ากุมภาพันธ์เนี่ยตำรวจจะออกหมายจับ
หรือว่าจะหมายเรียกอะไรก็แล้วแต่สำหรับคนร้ายในคดีน้องชมพู่
ใช่คนรอลุ้นกันค่ะว่าตกลงแล้วจะจบแล้วใช่ไหมเนี่ย
จะเป็นปีแล้วเนี่ย ค่ะ วันนี้ผบตรมีแถลงข่าว
ลงข่าวหลายคดีนะฮะนักข่าวก็เลยได้ถามคดีเรื่องของ
น้องชมพู่ด้วยนะครับเด็กหญิงวัยสามขวบแห่งบ้านกกอกที่มุกดาหาร
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เปิดเผยความคืบหน้า ในการที่จะออกหมายจับคนร้ายที่เกี่ยวข้องกับ
การเสียชีวิตของน้องชมพู่หลังจากมีกระแสข่าวว่าออกหมายจับแน่
ภายในสิบห้ากุมภาพันธ์นี้พบตรยืนยันว่าเรื่องนี้ยังไม่มีกำหนดนะฮะ
ค่ะ ว่าจะออกหมายจับคนร้ายเมื่อไหร่ตอนไหนอะไรยังไง
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มี ซึ่งทีมงานชุดสืบสวนสอบสวน
กำลังทำคดีอย่างต่อเนื่องการออกหมายจับนั้นยังมีการพิจารณาเพิ่มเติม
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยเล็งเห็นผลหรือประสงค์ต่อผล
ซึ่งอยากให้พิจารณาดูว่าหากจะมีใครสักคน ที่จะพาเด็ก ทั้งที่รู้ว่ายังมีชีวิตอยู่
เอาขึ้นไปในจุดนั้น และสามารถเล็งเห็นว่าเสียชีวิตแน่
ท่านลองคิดว่าจะโดนข้อหาอะไร นี่คือสิ่งที่ตำรวจกำลังทำงานอยู่นะครับ
ถ้าจะบอกว่าเด็กขึ้นไปทิ้งไว้ตอนยังไม่เสียชีวิตอะไรอย่างนี้
ตำรวจจะแจ้งข้อหาได้อย่างไร พบตรบอกว่าก็นี่ไง
ลักษณะการเล็งเห็นผลได้นะฮะเล็งเห็นผลประสงค์ที่จะให้เขาเสียชีวิต
อาจจะเป็นลักษณะของการฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาได้ เดี๋ยวฟังนะฮะเสียงผบตรนะครับ ผมถามกลับ
อันนั้นก็แล้วแต่นะก็ทุกคนมีความเห็นได้ครับ
ขอไว้ก่อนแล้วกันเอาไว้เป็นทางการแล้วค่อยพูด

ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกด้วยนะครับว่า
ยังมีการหารือข้อกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องในคดีน้องชมพู่ด้วย

อย่างเช่นการอนาจารย์ศพที่จะมีการออกหมายจับเพิ่มเติมด้วยนะครับ
ซึ่งคณะทำงานอยู่ระหว่างการประชุมหารือกันที่จะดำเนินคดีเพิ่มเติม
นอกเหนือจากนี้นะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยถึงการที่มีกลุ่มคน
ที่อาจจะร้อนตัวว่าอาจจะถูกออกหมายจับไปหาทนายหรือไปร้องต่อสาร
โดยบอกว่าคดีนี้มีการต่อสู้อยู่สองทาง
ก็คือต่อสู้ทางชั้นศาลกับต่อสู้ทางโซเชียลนี่นะฮะแต่ตำรวจจะเน้นต่อสู้ในชั้นศาล
เรื่องการรวบรวมพยานหลักฐานทางคดีเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ

สู้คดีเนี่ยมันสู้สองทาง สู้ในศาลกับสู้ในโลกโซเชียล
โลกโซเชียลเราก็สู้กันไป เราก็จะอาจจะอ้างเหตุอะไร
ซึ่งผมเองก็ไม่ค่อยได้ติดตาม นะแต่ผมก็จะให้น้ำหนักกับการต่อสู้คดีในชั้นศาลมากกว่า
เราก็มั่นใจสิ่งที่เราทำอยู่
คุณผู้ชมคะทีนี้มาดูกรณีที่ตำรวจปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือปทศ.
ขอโอนคดีลุกป่าสงวนแห่งชาติของลุงพลกับพวก
จากสถานีตำรวจภูทรกกตูมนะคะ
ทีมข่าวของเราก็สอบถามเรื่องนี้นะคะ
ไปที่พลตำรวจรีพิทักษ์อุทัยธรรมก็คือผู้บังคับการปทศนะคะ
ท่านก็บอกว่าปทศอยู่ระหว่างทำหนังสือ
เพื่อขอโอนคดีจากสพกกตูม
ไปยังผู้บังคับบัญชาภายในสัปดาห์นี้ค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าคดีนี้เนี่ยมีความซับซ้อนมีพยานหลักฐานค่อนข้างเยอะนะคะ
ก็เกรงว่าสพกกตูมอาจจะมีบุคลากรไม่เพียงพอ
แล้วก็ได้สอบถามไปที่ตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหารแล้ว
ก็ยินดีที่จะให้ปทศร่วมสืบสวนคดีด้วยนะคะ
ส่วนจะมีการออกหมายเรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องเข้าให้ปากคำอีกหรือเปล่า
พลตำรวจรีพิทักษ์บอกว่าต้องดูว่าในวันที่ลุงพล
เข้ารับทราบข้อกล่าวหาและประกันตัวออกมา
มีผู้ถูกกล่าวหารายอื่นเข้ารับทราบข้อกล่าวหาด้วยหรือไม่
เพราะคดีลุกป่าสงวนเนี่ยค่ะมีผู้ถูกกล่าวหาหลายคน

ถ้าพิจารณาแล้วตำรวจอาจจะออกหมายเรียกผู้ถูกกล่าวหา
มาให้ปากคำที่ปทศกรุงเทพค่ะ
ส่วนที่ลุงพลบอกว่าคดีลุกป่าเพื่อสร้างพญานาค
ตำรวจภูทรกกตูมมีศักยภาพเพียงพอในการทำคดีได้
ไม่จำเป็นต้องย้ายไปปทศ.
พลตำรวจรีพิทักษ์ก็เลยบอกว่าคือเรื่องนี้
เป็นดุลยพินิษฐ์ของเจ้าพนักงาน และผู้บังคับบัญชา
ไม่ได้อยู่กับความต้องการของผู้ถูกกล่าวหานะคะ
คือถ้ามีการโอนคดีก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนค่ะ
ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ที่มี เจ้าหน้าที่สรรพากร
ไปที่บ้านกอกค่ะไปแนะนำชาวบ้านหลายหลายคนเนี่ยนะฮะ
ที่เดี๋ยวนี้ก็มีอาชีพอะไรเพิ่มเติมหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ

สรรพากรจังหวัดมุกดาหารไปแนะนำเรื่องของการยื่นแบบ
แสดงรายการการเสียภาษีประจำปีนะครับ
เพจ กูอีแฉอย่าหาทำวีสาม

แล้วก็เรียกร้องให้มีการตรวจสอบบัญชีธนาคารของทกศ.
ชื่อบัญชีของป้าแตนนางสมพรหลาโพป้าแตนภรรยาลุงพล

บัญชีนี้เป็นบัญชีส่วนตัว

ขอเป็นสะพานบุญเบี้ยเล็กน้อยจากคนไทยที่รักลุงพลป้าแตน
เอาไปขอรับบริจาคผ่านทางโซเชียลตามกลุ่มต่าง
บอกว่าเป็นบัญชีทานบารมีช่วยคนดีพ้นทุกข์
จากการตรวจสอบนะครับพบว่าภาพบัญชีรับบริจาคนี้
เริ่มมีการโพสต์แล้วก็แชร์เมื่อสิบห้ามกราคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ตอนนี้ก็เกือบเดือนแล้วนะครับ เราก็เลยต้องตรวจสอบแหละใช่ไหม
อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายนะครับก็ลองตรวจสอบดูนะฮะ
ติบอกผมก็เอาทั้งเนื้อทั้งตัวที่ผมมีนี่แหละ ศูนย์จุดสองเก้า บาท ไม่ถึงบาทด้วย ค่ะเท่าไหร่คะ ติโอนได้เหรอ ทำไมติไม่บอกพี่เขมมาสอน เอาลองทดลองทดลอง

พบว่ายังโอนไปได้นะครับ

เขาจะโชว์พวกบัญชีที่เราจะโอนไปก่อนใช่ไหม

ขึ้นชื่อนางสมพรหลาโพนะฮะ ค่ะ

ที่เราก็ทดลองโอนไปแล้ว
เราอยากรู้ว่าบัญชีนี้ยัง ปิดไปหรือยังแต่เมื่อเราโอนไปแล้วยังไม่ปิดสามารถโอนได้ซึ่ง
ชื่อบัญชีปลายทางผู้รับก็คือ
อ่านว่าสมพรหลาโพครับ

ถ้าหากว่าติดตามคดีน้องชมพู่มา

นี่ก็คือแสดงว่าบัญชีนี้
ยังคงเปิดใช้การได้อยู่นะครับผม

เราก็ไม่รู้ว่าอาจจะสะกดเหมือนกันหรือเปล่า
ใช่ไหมตัวสะกดอาจจะไม่เหมือนกัน

ค่ะ ติอ่านถูกสะกดถูกหรือเปล่า

แต่พอกดโอนไปแล้วมันเป็นชื่อลักษณะแบบนี้
ของสำนักสงฆ์ใช่ไหมพญานง

ถึงมีบัญชีส่วนตัวของชื่อนี้

ที่เป็นจุดเริ่มต้นให้มีการตรวจสอบบัญชีนี้นะครับที่เขา
เปิดเผยเขาบอกว่าเขาอ้างนะฮะบอกว่าอยากให้หน่วยงานที่
เกี่ยวข้องตรวจสอบบัญชีของลุงพลป้าแตนหน่อย ว่าเปิดรับบริจาค
บริจาคอีก โดยใช้บัญชีส่วนตัวนะฮะ ครับผมก็วันนี้ผมไปเจอโพสต์อยู่
แต่ที่สำคัญก็คือชื่อบัญชีเนี่ยเป็นชื่อของนางสมพรลาโพ
แต่ที่ผมอยากรู้ก็คือบัญชีนี้เปิดขึ้นมาทำไม
เปิดขึ้นมาด้วยเหตุผลอะไรนะครับ อยากให้ตรวจสอบบัญชีนี้
ลุงพลป้าแตนนะ ทำไมจะต้องเป็นชื่อของป้าแตนด้วยนะครับ ผมอยากให้ตรวจสอบนะตรงนี้ และที่สำคัญ
ก่อนหน้านี้มีข่าวบอกว่าทางป้าแตนเนี่ยได้ปิดบัญชีรับบริจาคไปหมดแล้ว
แต่ทำไมบัญชีนี้ยังเปิดอยู่นะครับ
ผมก็เลยด้วยความอยากรู้ก็เลยลองกดเลขบัญชีตามนี้แล้วก็โอนไปนะครับ
ซึ่งมันโอนได้แล้วก็ชื่อเป็นชื่อของทางป้าแตนนะครับ
ก็อยากให้ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับตรวจสอบบัญชีนี้หน่อย
ว่ามีการโอนเข้าโอนออกมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ผมก็ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับ ทางใครนะครับ
ผมก็แค่อยากนำเสนอความจริงเท่านั้น เพราะว่าการกระทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะครับ อืมแต่ต้องถามลุงพลป้าแตนเขาด้วยนะ อาจจะไม่ใช่ก็ได้ใครแอบอ้างชื่อหรือว่าปลอมบัญชีอะไรเราก็ไม่รู้นะฮะต้องให้ความเป็นธรรมกับทางฝั่งนู้นเขาด้วย นะฮะ ค่ะ ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะวันนี้ไปดูบรรยากาศหน้าบ้านลุงพลกันดีกว่านะคะ ครับ
ลุงพลออกมาเช็ดรถอยู่ที่ริมถนนหน้าบ้านแบบนี้ค่ะ
ไปพบกับทนายสมเกียจก็คือทนายความคนที่ดูแลเรื่องคดี
กลุกป่าสงวนแห่งชาติและคดีตัดไม้อะค่ะ
ขณะที่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลดงหลวงจังหวัดมุกดาหารก็ลงพื้นที่มาพูดคุยกับยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งที่หน้าบ้านลุงพล
ประเด็นนี้มันเป็นประเด็นที่ว่ามีการอ้างว่าเป็นหมอแผนไทยรักษาชาวบ้าน
เป็นหมอเนี่ยเป็นหมอยังไงเป็นหมอถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าที่มีการพูดผ่านช่อง ยูทูบ อะนะคะ
วันนี้มีผู้ชายสามคนมาที่บ้านกกอก ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะใช่นักท่องเที่ยวไหมเนี่ยดูไม่น่าจะใช่เห็นไหม เหรอฮะ เออ
ดูไม่น่าจะใช่นักท่องเที่ยวมาถ่ายภาพลำตัวฐานพญานาค ถ่ายอย่างละเอียดมากแต่ถ่ายเฉพาะตรงนี้เลยนะเฉพาะที่ พญานาคเลยนะคะครับ อืม
แล้วก็กลับไป ทุกคนเห็นก็เอ๊ะหน่วยงานไหนหรือเปล่าเนี่ย มาตรวจสอบรูปปั้นพญานาคหรือเปล่าเนี่ยเสื้อเหมือนกัน
เสื้อคาดคาดเขียวเขียวอะไรข้างหลัง ใช่ใช่แล้วก็เสื้อเหมือนกันทั้งสามคนเลยอะนะคะ ครับ
คือจุดนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ป่าไม้นำป้ายไปปิดประกาศนะคะตรวจยึดนะคะก็ไม่มีใครเข้าไปนะคะเนี่ยป้ายอยู่ข้างหน้าตรงนี้เลย
ส่วนทนายตั้มค่ะทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะคะล่าสุดตอนเช้าทนายตั้มได้มีการสดผ่านเพจนะคะบอกว่ามีการนัดพูดคุยกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่เกี่ยวกับเรื่องของลุงพลเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลแล้วก็บอกว่าคดีนี้ที่วุ่นวายก็เพราะสื่อ
ทนายตั้มบอกนะคะก็ยอมรับว่าเป็นคดีที่ยาก ต่างจากคดีหวยสามสิบล้านนะคะคดีครูปรีชาหมวดจรูญนะคะ ต่างกันมาก ทนายตั้มก็พูดถึงบุคคลคนหนึ่งอะนะคะบอกว่าไม่อยากจะสนใจไม่อยากจะให้ค่าแต่อยู่ต่อหน้าสื่อทำไมเก่งไม่รู้พูดถึงใครเดี๋ยวลองฟังทนายตั้มดูดีกครับ ครับ ว่าค่ะ
หัวล้าน อย่าไปสนใจเลยครับ
อย่างที่บอกครับอยู่ต่อหน้าสื่อนี่เก่ง
คดีลุงพลคล้ายๆหวยสามสิบล้านแต่งละครขึ้นมากันเยอะ ก็เป็นคดีที่คนสนใจนะครับ พอคดีที่คนสนใจเนี่ยสื่อก็ต้องไปทำข่าว
พอสื่อเนี่ยไม่หมดมุกจะไปถามลุงพลแล้วจะทำยังไงก็ไปถามคนรอบข้างคดีมันถึงวุ่นวายครับแล้วแล้วเรื่องนี้มันคุมไม่อยู่ตรงหลายๆอย่างนะครับตอนคดีหวยเนี่ยผมค่อนข้างที่จะ ผมเข้าไปดูแต่ต้นนะครับก็รู้ว่าอะไรจำเป็นไม่จำเป็นนะครับแต่ว่าคดีลุงพลเนี่ยผมมาตอนมันแตกแล้วก็บานปลายไปหมดแล้วนะครับก็ต้องไปตามพยานหลักฐานที่ตำรวจเขาทำมาทำได้เท่านี้ นะครับ ทนายตั้มยกเลิก
การลงพื้นที่บ้านกกอกนะคะ ยังไม่ได้เปิดเผยสาเหตุนะคะทนายรัชพลก็ยกเลิกการลงพื้นที่เหมือนกันตอนแรกบอกว่าจะไปวันที่สิบสองกุมภาพันธ์นะคะ ครับ ครับ นี่มีนายอาชญะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลืออาชญากรรมที่ไปร้องกับปปชนะฮะให้ดำเนินคดีกับนายนิ่มเงินนามผู้ใหญ่บ้านกกอกในข้อหาหนึ่งห้าเจ็ด
ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับ วันนี้เราก็ไปถามทางนายอำเภอดงหลวงนะครับนายชัชวาลทองชนนะฮะพูดถึงเรื่องของผู้ใหญ่นิ่มเรื่องการทำหน้าที่ที่ชาวบ้านบอกว่าวางตัวไม่เป็นกลาง เดี๋ยวฟังนะฮะ ค่ะ เดี๋ยวก็คงจะให้ปลัดประจำตำบลเขาเชิญมาชี้แจงความ ไม่สงบในหมู่บ้านเนี่ยผมกังวลมากนะครับ
ก็อย่างที่ท่านเห็นนั่นแหละแต่ว่าผมไม่อยากจะพูดมาก
แต่ว่าผมก็พยายามจะทำอยู่ พยายามจะทำอยู่ว่าจะทำยังไง อืม
แต่ผมจะให้กำนันเขาลงมาดูแลด้วย นะครับ จะให้กำนันเขามาดูแล แทน
ส่วนผู้ใหญ่นิ่มก็ยืนยันนะครับยืนยันว่าวางตัวเป็นกลางนะฮะ
เรื่องราวต่างที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ขอปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการนะครับ